มันยังไงอาจารย์คือ ลูกหนี้ทุบบ้านอย่างนี้ได้ไหม

สารตัดสินคำพิพากษาต้องศักดิ์สิทธิ์

เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาไปตั้งเรื่องไปถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างรอการบังคับคดีเนี่ย
หนี้รู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนยึดเนี่ยนะ

ทำให้คำพิพากษาไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีโทษจำคุกสามปี

เนี่ยก็รายการนี้ก็ฝากไปยังลูกหนี้ด้วยอย่าทำ
ติดคุกนะฮะสามปี นะครับ

หรือถ้าเกิดยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนี

เพราะถือว่าคุณเนี่ยไม่มีเงินใช้หนี้เขา

เพราะฉะนั้นไอ้สินทรัพย์ทรัพย์สินของคุณเนี่ย

แต่คุณไปทำลายทิ้งไปผ่องถ่ายทิ้ง

หรือแม้กระทั่งยึดแล้วนะบ้านเอาหมายไปแปะ
คุณก็ไปขโมยเหล็กดัดหลังคารั้วเยอะแยะมากมาย

ก็มีความผิดอีก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง